มาถึงอีกเรื่องหนึ่งวันนี้โอ้โหพาดหัวหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยคุณ
ชวดห้าพันกศเมินกศนี่คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฮะเมิน
ไม่ช่วยข้าราชการบำนานทำเกษตรนะครับ
เพราะว่ามีข้าราชการบำนานที่ทำเกษตรแล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรไป
ปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยากระทรวงเกษตรบอกไปอุทธรณ์
แต่ในกลุ่มของข้าราชการประจำที่เป็นข้าราชการรับข้าราชการอยู่
และมีอาชีพเกษตรเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
เขาบอกว่าไม่ผิดมติคอรมอท่านอาจได้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร
ทีนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับติดตามการวิเคราะห์ได้จาก

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
โบราณท่านบอกว่าเงินทองเป็นของบาดใจ
อะไรที่มันไม่ยุติธรรมอะไรที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ยค่ะ
ต้องระวังความรู้สึกคนหน่อย
เรื่องที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งเกริ่นไป
และก็มาเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้เขาพาดหัวใหญ่เลยนะครับ
กระทรวงเกษตรเมิน ไม่ช่วยข้าราชการบำนาญที่ทำเกษตร
แต่ มีแต่ด้วยแต่ดันไปอุ้ม ข้าราชการที่รับราชการอยู่
นี่ มันเป็นประเด็นที่ท่านลองฟังดูนะว่ามันยุติธรรมไหม
ที่มาของประเด็นนี้เป็นยังไงท่านลองฟังดู
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับตอนที่เริ่มจะมีมาตรการเยียวยากันเนี่ย
ตอนนั้นรัฐบาลและกระทรวงคลังก็แถลงว่า คนที่จะเข้าข่ายได้รับการเยียวยาเนี่ยเป็นใครเป็นใครเป็นใครเป็นลูกจ้างเป็นคนนั้นคนนี้
แต่มีข้อหนึ่งที่ผมจำได้แม่นก็คือว่า ยกเว้นคนที่เป็นข้าราชการ คนที่เป็นข้าราชการบำนาญ คนที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ
พนักงานรัฐวิสาหกิจ สามกลุ่มนี้ไม่ได้ เหตุผลก็เพราะว่า ถึงแม้จะเกิดโควิด แต่ว่าคุณก็ยังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมเท่าเดิม คุณไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย
ข้าราชการบำนาญก็ได้บำนาญเท่าเดิมเขาไม่ได้ไปตัดไม่ได้ไปลดบำนาญไม่ได้ไปลดเงินเดือนไม่ได้ไปลดสวัสดิการอะไรทั้งสิ้น
ฉะนั้นคนสามกลุ่มนี้ไม่ควรได้ อ้าวอันนี้ก็ก็เป็นเหตุผลที่คิดว่า เป็นเหตุผลเป็นตรรกะที่มีน้ำหนัก
เหมือนกันกับมาตรการของกระทรวงการคลัง
ดูยังไงฮะดูจากการไปขึ้น ทะเบียนเป็นเกษตรกรเอาไว้ก่อนหน้านี้
เขาขึ้นกันมาหลายรอบแล้วนะ กระทรวงเกษตรเกษตรกรเนี่ยเพราะว่ารัฐก็ช่วยเหลือมาแล้วหลายเรื่อง
ทีนี้การขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรเนี่ย
เขาเปิดทางให้ข้าราชการ ที่ยังรับราชการอยู่
หรือข้าราชการบำนานด้วย
ที่ไปทำการเกษตรเป็นอาชีพเสริม
หรือเป็นอาชีพหลักควบคู่ไปกับการทำรับราชการเนี่ย
ถ้าคุณมาขึ้นบัญชีเป็นเกษตรกรด้วยเนี่ย
ก็ถือว่าคุณจะได้รับเงินก้อนนี้ในฐานะเป็นเกษตรกร
ทีนี้แล้วยังไงล่ะครับ
ปรากฏว่า เมื่อมีการคัดกรองกันในช่วงหลังเนี่ย
ก็ตกลงกันว่า ค่าราชการบำนาน ที่พ้นเกษียณไปแล้ว

ถึงแม้คุณจะได้รับผลกระทบจาก จากโควิดยังไง
กระทรวงเกษตรบอกไม่ได้ ไม่ได้
คุณอลงกร ที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรเนี่ย
บอกว่าถ้าจะได้ค่าราชการบำนานเหล่านี้
ก็ไปร้องอุทธรณ์เอาเอง
แต่ตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขไม่ได้
ถ้าจะได้ไปร้องอุทธรณ์เอา
ประชาชนทั่วไปเข้าใจได้ครับ
ว่าข้าราชการบำนานไม่ควรได้
เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดเงินบำนานของคุณ
แต่พอมาถึงตรงนี้สำคัญครับ

ข้าราชการที่ยังเป็นข้าราชการอยู่
แล้วไปทำการเกษตรด้วย
จะเอาเวลาที่ว่างไปทำ
หรือเอาเวลาราชการไปทำ

พูดแต่ว่าไปทำการเกษตรด้วย
และขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรด้วยเนี่ย
เดิมเนี่ย บอกว่าไม่ควรจะได้
แต่ ตอนหลัง กระทรวงเกษตรบอกว่า
ไม่มีมติคอรมอห้ามไว้
ฉะนั้นที่มีจำนวนตั้งเก้าหมื่นกว่าคนเนี่ย
ถ้าขึ้นทะเบียนไว้เขาก็ควรได้สิ
เพราะมติคอรมอไม่ห้ามไว้
ฉะนั้นตกลงว่าเกษตรกรจะจ่ายเงินให้ข้าราชการ

จำนวน หก หกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นคน
เขาจะโอนกันสิ้นเดือนเนี่ย

ผลก็คือสรุปอีกทีหนึ่งว่า
ข้าราชการบำนานที่ไปทำการเกษตรด้วย
ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้รับเงินเยียวยา
ถ้าจะได้รับไปร้องเอา
แต่ค่าราชการที่ยังรับราชการอยู่

เขาก็จะโอนให้แล้วที่ไปทำการเกษตร
และขึ้นทะเบียนเป็นการเกษตร

มันยุติธรรมไหมล่ะครับ
ข้าราชการบำนานเขาจะคิดยังไง

ชาวบ้านที่ยากจนที่เขาเดือดร้อนอยู่

ที่ข้าราชการได้ด้วย
อย่าลืมนะว่าสังคมไทยในต่างจังหวัด
ในต่างอำเภอต่างตำบลหมู่บ้านเนี่ย
สถานะของข้าราชการเนี่ยเหนือกว่าสถานะของชาวบ้านทั่วไปอยู่แล้ว

สูงกว่าชาวบ้านธรรมดาอยู่แล้ว
และถ้าชาวบ้านเขารู้ว่าเอ้า
ยังรับเงินเยียวยาได้เหรอเนี่ย

แล้วเรื่องนี้ถ้าย้อนไปดู
ก็ปรากฏว่าเหตุผลที่กระทรวงเกษตรจ่าย

เมื่อไม่มีมติคอรมอห้าม
คำถามก็คือว่าควรที่จะให้ครม.ตัดสินใจไหม
ตอนแรกมีข่าวว่าการประชุมคอรมอเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย

กระทรวงเกษตรจะนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมคอรมอ.
แต่ปรากฏว่าไม่มีวาระครับ
เมื่อไม่มีวาระ ก็แปลว่าตัดสินใจจ่าย
ผมถามรัฐมนตรีบางคน บอกว่าคุณไปเห็นชอบเห็นด้วยกับเขาได้ยังไง
รัฐมนตรีบางคนที่ผมถามเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะเรื่องนี้ไม่ได้นำเข้าสู่ที่ประชุม
คอรมอ เป็นเรื่องของกระทรวงเกษตร
นี่ มันรัฐบาลเดียวกันหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
มาตรฐานเดียวกันหรือเปล่า เรื่องนี้หลักการเดียวกันหรือเปล่า
ก็ตอนต้นที่ผมบอกว่าตอนที่จะคิดมาตรการเรื่องเยียวยา
ก็พูดไว้ชัด ว่าข้าราชการข้าราชการบำนาญพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่ควรได้ไงครับ
เพราะยังมีเงินเดือนอยู่ แต่นี้ พอเป็นอย่างนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้
รู้แต่ว่านี่เป็นเรื่องที่ประชาชนที่เขายากไร้จริงๆเนี่ย
เขาก็ต้องแคลงใจ จริงอยู่ข้าราชการเหล่านั้น อาจจะไปทำการเกษตรด้วย
แล้วผลจากโควิด ทำให้เขาเสียหาย ทำให้เขาขายสินค้า
ไม่ได้ ทำให้ราคาสินค้าตกลง ทำให้เขาขาดทุนจากการทำการเกษตร
ฉะนั้นเมื่อเขาลงทะเบียนเป็นเกษตรกรด้วย ต้องจ่ายให้เขา
ต้องจ่ายให้เขา ถ้าสมมุติว่ากระทรวงเกษตรคิดอย่างนี้ คำถามก็คือว่า
สิ่งที่กระทรวงเกษตรตัดสินใจ ทำไมไม่เอาผ่าน มติคอรมอให้คอรมอรับทราบ
ไหนบอกว่าจะเอาเข้าคอรมอแล้วไม่เอาเข้าพอไม่เอาเข้าก็กลับมาตัดสินใจเองในการที่จะจ่าย
เราไม่ได้อิจฉาตาร้อนข้าราชการหกล้านกว่าคน ที่จะได้เงินก้อนแรกภายในสิ้นเดือนนี้
แต่ว่าโดยหลักการแล้วผมคิดว่า ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมมีคนอีกเยอะที่เดือดร้อน
ถึงแม้ว่าเขาจะได้เงิน ห้าพัน ห้าพัน ไปแล้วสามเดือน
แต่เดือนที่สี่เดือนที่ห้า จากนี้ไป ถ้ายังหางานทำไม่ได้ ยังไม่มีรายได้ เขาก็ยังเดือดร้อนอยู่
แล้วถ้าเขาแหงนคอขึ้นไปอ้าว นี่ข้าราชการเนี่ย บ้านใหญ่โตบ้านใหญ่กว่าบ้านชาวบ้านเขาในต่างจังหวัด
ทำการเกษตรด้วยรับเงินเดือนภาษีประชาชนด้วย ได้สองต่อ อ้าวแล้วได้รับการเยียวยาด้วยเหรอ
ผมคิดว่ารัฐบาลควรจะเคลียร์เรื่องนี้ อย่าไปคิดว่า นี่เป็นเรื่องของกระทรวงเกษตร ปล่อยให้กระทรวงเกษตรดำเนินการไป
อยู่ภายใต้รัฐบาลเดียวกันนะครับ ต้องคำนึงถึงหัวจิตหัวใจของประชาชนให้มาก
ทีนี้ ความคืบหน้าเรื่องการเยียวยาอีกเรื่องหนึ่งคือผู้ที่ มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเยียวยา
จากประกันสังคม กระทรวงคลังเขาก็แถลงเขาจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ตกค้างอย่างไร
ปล่อยให้ที่เหลืออยู่จะทำยังไงอ้าวกระทรวงเกษตรเขาก็เดินหน้าไปเขาก็ประกาศให้คน
ทราบว่าตอนนี้เขาโอนไปถึงไหน เหลืออยู่เท่าไหร่จะโอนจบเมื่อไหร่ กระทรวงพัฒนาสังคม
เขาก็บอกนี่เขาจะเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ให้กับคนที่ลำบากยากจนจริงๆคนพิการอะไรพวก
เนี่ยเขาก็มีความคืบหน้ามาเป็นระยะระยะเหลืออยู่กระทรวงเดียวนี่แหละครับกระทรวงแรงงาน
และสำนักงานประกันสังคมไม่พูดอะไรเลยไม่บอกอะไรเลยว่าตอนนี้เยียวยาไปแล้วเท่าไหร่
ที่เหลืออยู่เท่าไหร่ โดยเฉพาะลูกจ้างประกันสังคม ที่ต้องรอให้นายจ้างมาเซ็นเซ็นชื่อ
ก่อนว่านายคนนี้เป็นลูกจ้างเขาจริง แล้วได้รับการเดือดร้อนเขาปิดร้านจริงในช่วงโควิด
รอให้เขามาเซ็นชื่อเนี่ยเห็นว่ายังค้างอยู่เป็นแสน ถ้าลูกจ้างนายจ้างไม่มาเซ็นชื่อ
รับรอง ไอ้คนที่แสนที่รอเงินกันอยู่เนี่ย ก็ยังไม่ได้ นี่กระทรวงอื่นเขาจ่ายงวดสองงวดสามกันแล้วนะครับ
ลูกจ้างประกันสังคม ยังไม่ได้งวดแรกเลยจนป่านนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในกระทรวงแรงงาน
นายกชำเลืองไปดูหน่อยสิครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ถามไปหน่อยสิครับว่า จนป่านเนี้ย ไอ้ที่
จะต้องให้นายจ้างมาเซ็นรับรองเนี่ย ถ้าตามหานายจ้างไม่เจอจะหาทางออกกันยังไง
เรื่องนี้แปลกมาก อยู่ภายใต้รัฐบาลเดียวกัน แต่ว่าแต่ละกระทรวงมาตรฐานในการทำงาน
ก็ไม่เหมือนกัน มาตรฐานในการที่จะอธิบายให้ประชาชนที่เดือดร้อนก็ไม่เหมือนกัน
มันมันแปลกครับ มันแปลกวันนี้ก็ขอเอาเรื่องนี้มาย้ำหน่อยแล้วก็อย่างที่คุณบุ๊กบอกว่าวันนี้ที่จะต้องตามอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
สมช เขาจะมีการประชุมกันเขาเรียกว่าประชุมสภาความมั่นคง เขาจะพิจารณากันว่าจะขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ออกไปอีกไหม
หลังจากขยายเวลาคราวที่แล้วไปรอบหนึ่งแล้วจะขยายเวลาไปรอบหนึ่งไหมวันนี้ผลการประชุมของสมช จะนำเข้าไปสู่ที่ประชุมของสบคใหญ่แล้วถึงเวลาเขาจะประกาศออกมาว่าจะขยายหรือไม่ขยาย การขยายหรือไม่ขยายก็จะมีผลต่อการผ่อนคลายผ่อนปลนอะไรต่ออะไรตามมาเยอะและมันกระทบกับเรื่องวิถีชีวิตของประชาชนวิถีชีวิตของการ
ด้วยฉะนั้น เดี๋ยวข่าวคงเข้ามาว่าสมช.ประชุมกันตกลงเขาจะว่ายังไงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับก็ทั้งหมดเป็นประเด็นที่น่าสนใจจริงๆนะอาจารย์นะเรื่องของเงินเยียวยา เนี่ยยังเป็นคำถามของสังคมอยู่นะครับขอบคุณ อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ครับครับ